เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็เป็นรถทัวร์สองชั้นนะครับรถทัวร์โดยสารนะฮะ
ตอนตีสามครึ่งครับปรากฏว่ารถทัวร์คันนี้เนี่ย
ในช่วงที่ฝนตกถนนลื่นนะฮะหลังจากขับมาจากร้อยเอ็ดนะ

เสียหลักพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนคือสภาพเนี่ยคือล้อชี้ฟ้าเลยอะ เนี่ย
เป็นอย่างนี้เลยนะครับที่เกิดเหตุเป็นถนนผนโยธินขาเข้ากรุงเทพ
หลักกมที่ สามสิบห้าบวกหนึ่งร้อย ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะครับ
รถทัวร์สองชั้นสีฟ้าขาวคันนี้สายกรุงเทพพนมไพรนะฮะ
เป็นของบริษัทประหยัดทัวร์จำกัดเป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่ง
พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าตกร่องกลางช่องทางด่วน
เจ้าหน้าที่พอมาถึงที่เกิดเหตุต้องใช้เครื่องตัดทาง
เพื่อช่วยผู้บาดเจ็บออกมาจากรถนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้าศพ

แล้วก็เป็นทารกเพศหญิงอายุประมาณหกเดือนอีกหนึ่ง
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคน
รวมแล้วเสียชีวิตหกศพด้วยกันนะครับ
รถคันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะ
พบว่าเป็นรถบัตรโดยสารที่ระบุจำนวนที่นั่งผู้โดยสารเอาไว้สี่สิบห้าที่นั่ง
เป็นสองชั้นสี่สิบห้าที่นั่ง
แต่ถ้าดูจากยอดของผู้บาดเจ็บห้าสิบสี่กับเสียชีวิตหกคือหกสิบ

ใช่เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนคนขับรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมรับผู้โดยสารเกินด้วย
คนขับรถคันนี้มีสองคนนะฮะก็คงผลัดเปลี่ยนกันนะครับ
ตอนนี้ก็ตั้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่วันนี้ครับช่วงสายสายนะครับ
ผู้โดยสารกว่าสามสิบคนของรถที่บาดเจ็บ
แล้วก็พอจะออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ย
ก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
มารับกระเป๋าสัมภาระด้วยฮะ
เพราะว่าเมื่อคืนก็เจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้ให้นะครับ

แต่ละคนสภาพบาดแผลตามร่างกายมากบ้างน้อยบ้าง
ก็แล้วแต่คนนะครับแต่หลายคนก็แน่นอนว่าอิดโรยอ่อนเพลียเลยล่ะ
โอ้โหดูสิคือนี่เจ็บน้อยแล้วนะออกจากโรงพยาบาลได้นะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถาม
หนึ่งในผู้โดยสารที่บาดเจ็บชื่อว่านายพิศนุศิลานะครับ
บอกว่าเขากับภรรยานั่งรถทัวร์มาจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
จะมาลงย่านรังสิตก็นั่งมาเบาะบริเวณช่วงกลางของรถทัวร์
ตลอดระยะทางที่รถวิ่งมาคนขับขับมาด้วยความเร็ว
เขาบอกว่าเขาเชื่อเลยว่าขับด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแน่
เพราะรู้สึกเลยว่าเร็วมาก ค่ะ
เพราะว่าเขาจะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนบนรถ
เวลาที่รถทัวร์ใช้ความเร็วเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันมีสัญญาณเตือนที่ทางขนส่งเขาบอกเอาไว้ต้องมีอะ
ใช่ไหมมันได้ยินตลอดจนเขาไม่กล้านอนหลับ
เพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง
เป็นรถสายที่วิ่งจากค่ำแล้วคงมาถึง
กรุงเทพตอนเช้าพอดีนะครับ
กระทั่งรถทัวร์วิ่งมาถึงช่วงจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นมีฝนตกรู้สึกว่ารถทัวร์เหมือนกับเสียการควบคุม
สายไปสายมาแล้วไปชนเข้ากับอะไรสักอย่าง
กระทั่งรถเสียหลักพลิกคว่ำ
พอเขาออกมาจากรถได้ก็พบว่ารถชนแท่งเบรีเออร์

หลังเกิดเหตุเขาก็ไม่เห็นว่าคนขับรถทัวร์นะ

เพราะว่าเขาก็ไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่
สาเหตุของอุบัติเหตุนั้นไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
แต่รู้เพียงแต่ว่าตลอดระยะทางนั้น

ก่อนเกิดเหตุประมาณสัก สิบกว่านาที
ผมรู้สึกว่ารถมันขับเร็ว
ผมก็เลยตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้หลับอีก
เห็นฝนตก ก็เลยเรียกแฟนเห็นรถมันสาย
เรียกแฟนแล้วก็ บอกว่า รถมันสายนะผิดปกติ
พูดยังไม่ทันขาดคำมันก็เสียงชนอะ
โครมแล้วผมก็กอดแฟนผมไว้

มันน่ากลัวมากเพราะว่ามันแบบ ผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็ตกใจกันหมดทุกคนนะนะ
แล้วที่ที่เขาเสียชีวิตก็ ก็มีเราเห็นอยู่
แต่คนที่ยังเขายังไม่เสียเราก็ช่วยเขาได้เราก็ช่วยออกมา
มันดังมันดัง พอดัง พอดังสักพักมันก็จะดังอยู่อย่างนั้นแหละ

จังหวะที่มันดังใช่ว่าที่เขาเร่งความเร็วนี่

วิ่งทางตรงตามรถคันอื่นก็เหยียบอยู่แล้วคือ
คือเมื่อคืนนี้ขับเร็วมากอะไรกัน
เดี๋ยวบอกให้เขารับผิดชอบหน่อยกันแล้วกัน
คนอื่นเขาฝากชีวิตไว้กับเขา
อยากให้เขาแบบ รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
สงสารเด็ก เสียชีวิตในในตักแม่น่ะ
สำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เราสอบถามจากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็จำลองเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นแบบนี้นะครับ
ทัวร์คันนี้ขับออกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด

มาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็คือที่ถนนผลโยธินขาเข้ากรุงเทพ
ในช่วงตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
มีฝนตกนะฮะประมาณตีสามครึ่ง
รถก็วิ่งมาด้วยความเร็วนะ
จู่มีรถเก๋งซึ่งขับอยู่ด้านหน้ารถทัวร์
ได้เบรกระยะกระชั้นชิด
คนขับรถทัวร์เหยียบเบรกกระทันหัน
ก่อนที่รถจะเสียหลักออกขวาไปชนกับแท่งบารีเออร์
แล้วรถก็หมุนตีรังกาหงายท้องล้อชี้ฟ้า
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปหกศพ
แล้วก็บาดเจ็บอีกห้าสิบกว่าคน
คุณผู้ชมคะนายพิชิตเข็มพันธ์

มาขอเอกสารรับสัมภาระของภรรยาและลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือน
ภรรยาและลูกสาวของเขาเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
ก็เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์กันนะคะ
เพื่อจะมาหาตัวสามีนี่แหละ
ช่วงเช้ามืดมีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าภรรยากับลูกเสียชีวิต
ตอนนั้นเขาบอกโอ้โหช็อกมากนะ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ตรวจสอบรายชื่อคนเจ็บตามโรงพยาบาล
พบชื่อของภรรยากับลูกก็เลยมาที่สพคลองหลวง
ถึงมารู้ว่าภรรยากับลูกเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วภรรยาตั้งใจจะเดินทางมาหาตัวเองภรรยากับลูก
คือปกติคือเช้าต้องได้เจอหน้ากันแล้ว

เขาบอกไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ได้ยินมาว่าสาเหตุก็คือรถทัวร์หักหลบรถที่อยู่ข้างหน้า
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนขับถึงไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้
ที่ผ่านมาตัวเองก็เคยใช้บริการรถทัวร์ของบริษัทนี้นะคะ
แล้วพบว่ารถทัวร์บางคันไม่มีอุปกรณ์การดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย

นายศักดิ์สิทธิ์บรรจงศิลป์เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
มอบเงินให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ทางมารับศพด้วยความโศกเศร้า นายศักดิ์สิทธิ์บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเจ้าของบริษัทอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ก็ให้เขานำเงิน สามหมื่น บาทมาช่วยเหลือในเบื้องต้น เพื่อให้ญาตินำไปดำเนินการเรื่องศพ ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของประกันในการดูแลเยียวยา จากการสอบถามนายปรัชญาหวังเลี้ยงกลางคนขับรถทัวร์เขาอ้างว่ามีรถเก๋งขับมาปาดหน้า ก็เลยหัก อืม
พวงมาลัยหลบจนรถทัวร์เสียหลัก บริษัทตรวจสอบความเร็วของรถทัวร์แล้วบริษัทบอกว่า
รถทัวร์คันนี้ขับอยู่ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่เขาอ้างแบบนี้ว่าเขาตรวจสอบแล้วว่ามันไม่เกินมันเจ็ดสิบแปด
มันตรงนี้หรือเปล่าตรงมารถเยอะแล้วต้องไปเบรกอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ตรงจังหวะเนี่ยที่เกิดเหตุเราก็ไม่รู้ยังไง
คือถ้าจังหวะเบรกแล้วคุณยังเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยตัวนายปรัชญาคนขับรถทัวร์
หนีไปหลบซ่อนอยู่ในป่าเขาบอกเขาตกใจ
สุดท้ายก็มามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ส่วนประเด็นที่ว่ามีคนเจ็บ ห้าสิบเจ็ด คนเกินกว่าที่กำหนดไว้
ว่ารถคันนี้จะต้องมีแค่ประมาณสี่สิบแปดคนสิบสี่สิบแปดคนนะคะ
ทางบริษัทบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ว่าทำไมถึงมีการรับผู้โดยสารเกินจำนวน
หรือแอบรับผู้โดยสารระหว่างทางกันหรือเปล่า
กฎของบริษัทห้ามอยู่แล้วห้ามรับผู้โดยสารกลางทางอยู่แล้ว
สอบถามเบื้องต้นว่าคือขับรถมา ก็ความเร็วปกติพี่
แล้วทีนี้มีรถเก๋งเขาโยนโยนเข้าใส่
คือเหมือนกับแบบปาดหน้า แล้วคนขับเขาก็เลยหักพวงมาลัยหลบ
พอกระชากพวงมาลัยช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกเนอะ

หัวรถหันกลับมาทางเดิมคือรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่หัวรถกลับมุ่งหน้ามาทางโคราชเหมือนเดิม
ขับเร็วเกินกว่าที่ตั้งไว้แปดสิบ
มันโกหกกันไม่ได้ครับพี่ยอดมันเกินจากจำนวนเบาะรถ

เพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเขารับจริงมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตัวเลขอย่างชัดเจนที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบจากสภคลองหลวงวันนี้ก็คือ
มีผู้บาดเจ็บห้าสิบเจ็ดคนไม่รวมเสียชีวิตอีกหกศพ
ซึ่งบริษัทบอกว่ารถของบริษัทเนี่ยรถทัวร์สองชั้นเนี่ยกำหนดไว้ว่ารับผู้โดยสารได้สี่สิบแปดคน
แล้วคนขับที่ทีแรกมีข่าวว่าอาจจะไปเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยตกลงหนีเข้าป่าไปคนหนึ่ง

พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงได้แจ้งข้อหาแล้วนะครับ
นายปรัชญาคนขับรถนะครับก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ปรัชญาก็มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
พนักงานสอบสวนคุมตัวไว้ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสพนะฮะ
ก็จะคุมตัวไว้จนกว่าจะนำไปฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรีนะครับ
เบื้องต้นจากการตรวจไม่พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะฮะ
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจหาสารเสพติดในเลือดอยู่

กำลังประสานกับเจ้าของบริษัทให้นำหลักฐานเกี่ยวกับรถ
แล้วก็เรื่องของบริษัทมาให้ตรวจสอบด้วย
ขณะที่นายพิสิทธิ์จันกล้าผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปฐุมธานี
และนายชะเยศทรัพย์เหมา ขนส่งชำนาญการปฐุมธานีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
โดยทางขนส่งชำนาญการปฐุมธานีบอกว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานี
หลังจากผ่านปีใหม่มาได้ไม่กี่วัน
ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย
ส่วนรถทัวร์คันเกิดเหตุได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นการตรวจสอบไมค์การวิ่งปรากฏว่าขณะเกิดเหตุนะขณะเกิด
ตุทางขนส่งของปฐุมธานีบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ขณะเกิดเหตุวิ่งด้วยความเร็วเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหมือนที่ผมบอกไงคือถ้าคุณบอกว่ารถเก๋งตัดหน้า
แล้วคุณต้องเบรกกระทันหันแต่ขณะเกิดเหตุการเบรกของคุณ
ตอนที่ถูกรถตัดหน้าเนี่ยด้วยความเร็วเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
แปลว่าก่อนหน้านั้นต้องขับมาเร็วกว่านั้น
ถูกต้องแรงส่งมาเท่าไหร่ต้องไม่เกินแปดสิบนะฮะ
ที่นั่งจะต้องนั่งได้ทั้งหมดสี่สิบแปดที่นั่งนะ
ซึ่งจะเกินหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้ง
บางมาตรฐานนะครับตอนนี้กำลังตรวจอยู่ทีนี้พอตรวจเนี่ยผมกำลังให้เช็คด่วนแต่ว่าความด้วยความเร็วเนี่ยความเร็วสุดท้ายของเขาเนี่ยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะคว่ำเนี่ยนะครับก่อนก่อน
ก่อนความเร็วสุดท้ายก็คือ แปดสิบห้า อ่าแล้วพอ แปดสิบห้า ก็มาอาจจะมีแตะเบรกมาเหลือ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็คว่ำนะครับอันนี้ความเร็วนี่เรารู้แล้วกำลังตรวจอย่างอื่นต่ออยู่ อืมคือ
อกของคนเป็นผู้โดยสารนะอย่างที่หนึ่งในผู้บาดเจ็บเขาบอกไง
คือเอาชีวิตไปฝากกับเขาแล้วใช่ไหมคุณรู้ว่าเขาขับเร็วเนี่ยจะ
รถตู้รถทัวร์แม้แต่วินจักรยานยนต์รับจ้างอะพอขึ้นหลังเขาแล้วเราก็ไม่กล้าห้ามนะ ค่ะ
เรากลัวว่าเราไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะโมโหแล้วเขาจะยิ่งขับเร็วใหญ่
แต่ชีวิตเราอยู่กับเขาอะ ก็ทำยังไงได้ล่ะก็ต้องภาวนาว่าให้เราถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแค่นั้นเองอะ